จุกเลยก๋วยเตี๋ยวค่ะร้านนี้ใครชื่นชอบเส้น
บอกเลยว่าถูกอกถูกใจเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นแปลก
อยู่ที่จังหวัดตราดจ้า
มันเป็นยังไงอะ แปลกยังไงตามมาดูซินะคะ
นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวปลาขูดนะคะเป็นร้านของคุณโอดำวัยห้าสิบเจ็ดปีนะคะ
เขาตั้งอยู่ที่เลขที่ เก้าสิบสองทับหนึ่งหมู่หกตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด
จริงแล้วเป็นร้านเล็กริมทางเปิดมาเพียงหนึ่งเดือน
แต่ผลตอบรับจากลูกค้าดีเกินคาดมาก
ปลาขูดเนี่ยคุณโอดำบอกว่าเป็นเนื้อปลาอินซีจากประมงพื้นบ้าน
เอามาลวกให้สุกแล้วใช้ช้อนขูดขูด
แต่ต้องบอกว่าช่วงนี้ปลาอินซีขาดตลาดเนื่องจากว่าทะเลมีลมแรง
ก็เลยซื้อปลาอินซีมาหั่นเป็นชิ้นแทนการขูด
แปลกเหมือนกันนะคือส่วนเส้นคุณดูดิ
มันมีหลายสี มันมีหลายสีสันสวยงามมากนะคะ
คือเขาบอกอย่างนี้ว่าตัวเขารู้จักเพื่อนที่กรุงเทพ

เส้นบะหมี่เบตงเส้นบะหมี่หยกเส้นมันม่วงเส้นราเมน
เยอะมากหลายแบบหลายแล้วที่ขายดีที่สุดเมื่อกี้คือเส้นสายรุ้งเอาทุกอย่างรวมกันเลย
ใช่ก็คือทุกเส้นจะทำมาจากวัตถุดิบธรรมชาติ
ไม่มีสีอะไรใดเจือปนเป็นสีจากธรรมชาติล้วน
และนอกจากเรื่องที่แบบเส้นแปลกแล้วเนี่ยคุณดูเครื่องเขาแน่น
โอ้โหนี่เล้งมาเต็มชาม
เมื่อกี้เป็นกั้งด้วยเห็นไหม ใช่อันนี้คือรวมปลาด้วย
คุณดูดิมีปลา มีกั้ง มีหมู เต็มไปหมดเลย
แล้วปลานี่เป็นปลาอินซีนะคะหั่นเป็นชิ้นเลยค่ะ
คือเวลาลูกค้าสั่งทางร้านเขาจะจัดให้แบบจุกแบบนี้เลย
สำหรับใครที่อยากจะไปลิ้มลองรสชาติเนาะว่าเอ๊ะไอ้ก๋วยเตี๋ยวปลาขูดเนี่ย
จะเป็นยังไงไม่เคยได้ยินเหมือนกัน เนี่ยมีทั้งกระดูกหมูหมูเลียงปลาขูด นะ
อะไรอย่างนี้มี เยอะมาก อะคุณ และไม่ใช้ผงชูรส ด้วย ถูกใจแม่ใช่ไหม มีผัด ไทยด้วย ตามสั่งก็มี อันนี้ ถูกใจมากจ้ะ
แวะเวียนไปลองกันได้นะคะหรือว่าโทรสอบถามได้เลย
หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างร้านก๋วยเตี๋ยวปลาคูจังหวัด ตราดเออ

หิวเลยนะคะมื้อเที่ยงอาจจะต้องก๋วยเตี๋ยวแล้วแหละ